สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามนี้เนี่ย
คือมันไปทุกวงการนะคะโดยเฉพาะวงการบันเทิงตอนนี้

เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คุณวิลลี่แมคอินทอสได้มีการโพสต์ลงในอินสตาแกรมบอกว่า
ไปตรวจมาแล้วพบว่าผมเนี่ย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามีผลเป็นบวกนะคะ
ทีนี้เรามาไล่ดูไทม์ไลน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับคุณวิลลี่แมคอินทอสนะคะ

เขาได้ไปพร้อมกับผู้ใกล้ชิดไปตรวจเช็คอาการ

โดยในวันที่ เจ็ด เมษายนได้ทำบันทึกรายการ
ร่วมกับบอลเชิญยิ้มแล้วก็คุณแจ๊ดชวนชื่น
พอวันที่สิบเมษายนรู้ข่าวว่าบอลแล้วก็แจ๊ดติดโควิด
ก็เลยไปตรวจในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
เมษายนตรวจรู้ผลสิบสองเมษายน

นี่ไทม์ไลน์ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ
ของคุณวิลลี่แมคอินทอสนะคะ
คุณผู้ชมลองดูนะคะว่าใครไปใกล้กับคุณวิลลี่บ้างนะคะ
ไปต่อที่นครชวนชื่นกันบ้างครับแน่นอนนะฮะ
ก็เชื่อมโยงกันกับคุณวิลลี่นี่แหละครับเพราะว่าไปถ่ายรายการกัน
รายการเดียวกันกับคุณวิลลี่คุณบอลคุณแจ๊ดเลยนะฮะวันที่เจ็ดนะฮะ
แล้วก็พอมีหนึ่งคนติดแน่นอนก็ต้องไปตรวจกันนะ
ผลปรากฏว่าก็ติดเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมลูกสาวของนครคุณไอซ์เองก็เรียบเรียงไทม์ไลน์ของคุณพ่อมาให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน
ซึ่งก็เดินทางไปทำงานทั้งเชียงใหม่ทั้งลำพูนนะฮะ สามสี่ เมษายน
แล้วก็ไปถ่ายบริการร่วมกันกับคุณวิลลี่คุณบอลคุณแจ๊ดวันที่เจ็ด
แล้วก็ไปตรวจโควิดวันที่สิบเอ็ดทั้งครอบครัว
โรงพยาบาลแจ้งผลมาเมื่อวานครับว่ามีนาคอมติดเชื้อคนเดียวในครอบครัว
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ที่น่าเป็นห่วงคือนครท่านเองก็มีโรคประจำตัวด้วย

ครับส่วนแจ๊ดชวนชื่นหรือว่าพดุงทรงแสง
นักแสดงตลกที่เข้ารับการรักษาโควิดสิบเก้าในโรงพยาบาลเป็นวันที่สอง
อัปเดตอาการล่าสุดของเขาบอกว่าปวดตัวแสบคอเป็นหวัดเป็นไข้
นะฮะหนาวตลอดเวลาแล้วไอหนักด้วยโอ้อาการค่อนข้างเยอะคุณแจ๊ดนะครับ
เล่าบอกว่าเล่าถึงวันที่ตัวเองเนี่ยรู้ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ก็แยกเลยแยกกับลูกแยกกับเมียและแนะนำให้คนที่ยังไม่ติดนะครับ
ระวังตัวให้ดีครับระวังตัวให้มากครับ
ลองฟังคุณแจ๊ดดูหน่อยฮะ ผมเนี่ยบอกอาการผมเนี่ยมัน ผมนอน
ใช่ไหมผมนอนปิดแอร์นะปิดแอร์เลยนะ ใช้คำว่าปิดแอร์เลยแล้วก็ ใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยโคตรหนาเลยผม
ผ้าด้วย ยังหนาวเลยนะครับ แล้วก็คัดจมูกด้วยแล้วก็ แสบคอปวดตัว ขอบคุณที่เป็นห่วงผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
แต่ผมก็ยังเท่อยู่เสมอ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะผมเป็นคนป่วยที่ไม่ใส่ชุดโรงพยาบาล
มันทำให้ผมเหี่ยวเฉานะครับ

มันจะเหี่ยวเฉาว่างั้น ทุกคนเลยนะที่เป็นตลกก็ยังตลกอยู่ ใช่ครับ
จิตใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ทีนี้มาดูคุณนิวเคลียร์หันศากุศลมโนมัยหน่อย
ภรรยาของคุณดีเจเพชรจ้าค่ะ
ก็มีการโพสต์ผลตรวจโควิดรอบที่สองนะคะ
ปรากฏว่ารอบนี้ไม่รอดค่ะ

ซึ่งเธอติดมาจากดีเจเพชรจ้า

คนในครอบครัวอย่างเช่นอากงน้องสะพ้าย

ก็ติดโควิดรอบนี้ไปด้วยนะคะ
คุณนิวเคลียร์ได้มีการโพสต์ภาพนี่ค่ะ
ภาพนี้น้องไทก้าลูกชายนะคะ

ลูกต้องอยู่ให้ได้นะพ่อแม่กิ๋ม
กิ๋มก็คือน้องสะพ้ายเนี่ยนะคะ
ไม่มีใครรอดจากโควิดอยู่ให้ได้นะลูก
พ่อเลยครึ่งทางมาแล้วบีบหัวใจสุด
นอกจากนี้คุณนิวเคลียร์ได้มีการโพสต์คลิป
คือใครดูก็สะเทือนใจนะคะ

ลงคลิปนี้แหละกลั้นน้ำตาสั่งลาลูกชาย

เป็นภาพที่บีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่มากอย่างเราอย่างนี้
เราดูเนี่ยโอ้โห รู้สึกมันมันแซดนะ

เดี๋ยวมิ้นจะส่งของเล่นมาให้ก้าทุกวันเลยดีไหม

รักหมามีไหม รักเท่าไหน อืมเข้มแข็งนะลูกนะ
เออนะฮะก็ขอให้หายกันไวทุกคนนะฮะ
อีกหนึ่งคนนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ประกาศไปแล้วว่าติดโควิดคือคุณโยยศวดีนะครับ
ก็เดินทางหลายที่รวมทั้งไปออกกำลังกายที่ฟิสเน็ตด้วย
ล่าสุดก็ไลฟ์ที่เตียงของโรง พยาบาลร้องไห้บอกถึง อาการพี่สาวอุบาย
แต่ว่าตอนนี้ยังหาโรงพยาบาลไม่ได้
ต่อมาน้องเอวี่หลานสาวก็ติดโควิดอีกคนนึงด้วย
เธอเองก็พยายามติดต่อไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งแต่ก็เตียงเต็มหมดเลย
จะไม่ให้อยู่ที่เดียวกันก็ไม่ได้ก็เลยขอความเห็นใจจากโรงพยาบาลให้ช่วยเหลือพี่สาวกับหลานสาวเธอด้วย

แล้วก็อัปเดตอาการส่วนตัวว่าตอนนี้คุณโยเองก็ไข้ลดแล้ว
แต่ว่ายังมีเสมหาปวดตัวอ่อนเพลียท้องร่วงคุณหมอให้กินยาวันละสองครั้ง
ในการลดไข้ทุกหกชั่วโมงนะครับ
ขณะที่นางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียาการสมนุษย์นะครับโพสต์แจ้งว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยคุณเปรี้ยวเนี่ยติดมาจากเพื่อนสนิทนะครับที่ร่วมงานกับผู้ติดเชื้ออีกต่อหนึ่ง
โดยเจอกับเพื่อนเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่สองเมษายน
และมารู้อีกทีวันที่เก้าเมษายนว่าคนที่เพื่อนร่วมงานด้วยนั้นเขาติดโควิด
จึงไปตรวจแล้วก็รู้ผลเมื่อวานนี้และเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ต่อเลยนะคะสำหรับคนในแวดวงบันเทิงยังไม่หมดค่ะ
นักร้องหนุ่มโปเต้ปียพงศ์เล็กประยูนจากวงมีนนะคะ
ก็ได้มีการโพสต์แจ้งบอกว่าติดโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ว่าเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตใน ห้า จังหวัดด้วยกัน
ก็คือกรุงเทพมหานครอุบลราชธานีพยาวลำปางพิษณุโลก
เริ่มมีไข้อ่อนในวันที่เก้าเมษายนแล้วก็เข้าตรวจในวันที่สิบเมษายน
ทราบผลการติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็คือสิบสองเมษายนนะคะ
ก็เลยทำให้สมาชิกวงแล้วก็ทีมงานต้องไปตรวจหาเชื้อ
แล้วก็กักตัวดูอาการด้วยนะคะนี่คือไทม์ไลน์ของคุณโปเต้นะคะ
ปิดท้ายที่แวดวงฟุตบอลค่ะคุณผู้ชมนักเตะจากทีมท่าเรือชาริลชาปุยส์นะคะ
นี่โพสต์เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะในอินสตาแกรมแล้วก็ในทวิตเตอร์เขาด้วยนะคะ
บอกว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าหลังจากที่ไปพบเพื่อนที่มีเชื้อในวันที่เจ็ดเมษายน
แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลในวันเดียวกัน
ตอนที่ไปตรวจเนี่ยเขาไม่มีอาการนะคุณหมอก็เลยแนะนำบอกว่าให้ไปกักตัวดูอาการที่บ้าน
และสุดท้ายในวันที่สิบเมษายนค่ะคุณชาริลชะปุยส์นะคะ
ก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ